ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้คุณผู้ชมทราบหรือยัง
คุณจุธรัฐทราบหรือยังฉายาใหม่นายกรัฐมนตรี
เท่าไหร่คะ นายกห้าสิบสองมิล
อันนี้ที่ฉันไม่ได้พูดเองไม่ได้ทะลึ่งด้วยคุณผู้ชมค่ะ
คือวันนี้เขามีการไปจัดกิจกรรมที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพราะวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้จะเป็นวันเอ็ดโลกใช่ไหม
วันเอดโลกเนี่ยเขาก็มีการรณรงค์กัน
สวมใส่ถุงยางเพื่อป้องกันโรคเอด
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้หญิงท่านนี้นะเป็นสาวประเภทสอง
ก็ไปวัดข้อมือนายกรัฐมนตรี

ใช่นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องใส่ถุงยางไซส์ไหนเบอร์ไหน
ไปวัดแล้วได้ ห้าสิบสอง มิลลิเมตรไซส์นี้

ค่ะ ก่อนอื่นอยากขอมือของคุณครูอันแข็งแกร่งหน่อยค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะ ห้าสิบสองค่ะ และนี่คือสายวัดที่จะทำให้เราเนี่ยเลือกใช้ อุปกรณ์ป้องกันได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม
เอกค่ะ

ขวยเขินมากค่ะคุณค่ะคือก็ไปไม่ถูกนะแหม
ก็ไปเล่นวัดโชว์สื่อกันขนาดนี้ ใช่ยังไม่ทันตั้งตัวไง
ข้อมือนายกก็งงเหมือนกันให้ผมชูข้อมือทำไม
แล้วเอาสายวัดไปวัดพอไปวัดรอบเสร็จปุ๊บ

นายกถึงกับอึ้งเลยทีเดียวคุณจุธารัฐ
โอ้โหก็ดูบรรยากาศแบบนี้คือเราก็ไม่เคยมีความรู้นะ

นายกเองซึ่งเป็นผู้ชายนายกก็บอกว่านี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน ค่ะ
รู้ว่าไอ้การวัดขนาดไซส์ของถุงยางอนามัย

ทีนี้บรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลวันนี้
สองสีของพักพลังประชารัฐเขาไปทำไม
ค่ะ ก็มีความเคลื่อนไหวนะคะ จากสสพรรคพลังประชารัฐ
เขาเดินทางไปเลยค่ะที่ตึกบัญชาการหนึ่ง

นางสาวปารีนาไกรคุปสสราชบุรีค่ะ
ไปในเวลาไล่เลี่ยกับนายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพมหานคร
โดยในภายหลังทั้งสองคนเนี่ยก็เจอกับผู้สื่อข่าว

มายื่นเรื่องร้องเรียนที่ดินเกาะช้างจังหวัดตราด
เพราะเห็นว่ามีรัฐมนตรีหลายคนเข้ามาประชุมคณะรัฐมนตรี
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประชุมคณะกรรมธิการปปช.
สภาผู้แทนราษฎร คือก่อนหน้านี้คุณศิระบอกว่า
เดี๋ยวจะยื่นถอดถอนประธานกรรมธิการปปชของสภาพผู้แทนรัศ
ดรก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิเตมียเวท
ทีนี้นักข่าวก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมายื่นเรื่องนี้หรือเปล่า

นะคะเขามาเรื่องที่ดินเกาะช้าง
และไม่ได้พบกับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ

เดินทางมาที่ธรรมเนียบเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของชาวบ้านในพื้นที่
เพราะว่าไม่ได้มายื่นเรื่องพร้อมกับตัวเองอันนี้คุณศิระบอก
ส่วนนางสาวปารีนาหลบเข้าไปในลิฟต์กลับขึ้นไปบนอาคารอีกครั้งค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนมาลงทางบันไดฝั่งตึกบัญชาการสอง
พร้อมปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อถึงสาเหตุที่เดินทางมา
ก็ตอบแค่สั้นบอกว่ามายื่นหนังสือร้องเรียนให้กับประชาชน
แล้วก็เนี่ยค่ะ ขึ้นรถเดินทางกลับทันทีเลยนะคะ วันนี้มาพบใครครับพี่ ไปยื่นหนังสือร้องเรียนให้ประชาชนค่ะ เรื่องอะไรครับ ยื่นกับใครครับ เรื่องโรงนมค่ะ มายื่นหนังสือร้องเรียนให้ประชาชนเรื่องใครนะฮะ ยื่นกับใครครับ
พี่เอ๋อย่าเพิ่งหนีสื่อรอเต็มเลย พี่เอ๋ พี่เอ๋สื่อรอเต็มเลยพี่เอ๋ก็คือคุณปรินาไกลคุปสสราชบุรีท่านนี้แหละค่ะ
วันนี้โผล่มาที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็นักข่าวพยายามถามว่า
เอาเรื่องเนี่ยมาร้องกับใครไม่ตอบร้องเรื่องอะไรก็ไม่ตอบตอบ
สั้นแต่บอกว่า ยื่นเรื่องให้ประชาชน ยื่นเรื่องให้ประชาชน
ความเดือดร้อนของประชาชนบอกแค่นี้แล้วก็อันตฐานหายไปแบบนี้นะ
คุณผู้ชมไม่ต้องดูป้ายทะเบียนรถนะไม่น่าจะออก
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้สิ่งที่จับตากันต่อนะคะ
จับตาไปที่สารรัฐธรรมนูญนี่ค่ะเพราะพรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย
สมาชิกภาพความเป็นสอสอของคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
กรณีคุณธนทรไปถือครองหุ้นสื่อบริษัทวิลักษ์มีเดียจำกัด
คือพรุ่งนี้เนี่ยกรกตมีการยื่นเรื่องไปที่
ยื่นคำร้องไปที่สารรัฐธรรมนูลหนึ่งคำร้อง
วินิจฉัยว่าที่สุดแล้วคุณธนทรขาดคุณสมบัติการเป็นสส.
พ้นจากการเป็นสอสอหรือไม่ทีนี้มีคนถามต่อว่าเอ๊ะพรุ่งนี้จะรู้เลยหรือเปล่า
ว่าคุณธนทรจะติดคุกไหมติดคุกกี่ปีแล้วต้องถูกเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองเลยหรือเปล่า
ยังนะคุณผู้ชมใจเย็นคือเบื้องต้นเนี่ยพรุ่งนี้กรกตก็จะ
ดูแนวทางการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อน หลังจากนั้นถ้าเกิดว่า ออกมาว่าคุณ
ให้ศาลอาญานะคะให้ศาลอาญาไปพิจารณาต่อว่าเอ๊ะลักษณะการกระทำของคุณธนาธรที่ที่บอกว่ารู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยขาดคุณสมบัติไม่สามารถที่จะไปรงรับ
สมัครเลือกตั้งได้ ไม่สามารถที่จะไปลงรับสมัครเลือกตั้งได้แต่คุณก็ดันไปสมัคร
อันนี้ผิด พรบเรื่องของ การลงเลือกตั้งการเป็นสสหรือเปล่า
ตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนะคะ
เรื่องของการอ่านคำพิพากษาของสารรัฐธรรมนูลด้วย

เพราะคุณธนทรก็เป็นหัวหอกสำคัญนะ
ของพรรคอนาคต ใหม่ ค่ะ ใช่พรรคอนาคตใหม่ เลยล่ะ ค่ะ